ย้อนไปสักนิดหนึ่งนะฮะการประชุมสมัยวิสามันสองวันที่ผ่านมา
ประเทศไทยได้อะไรบ้างนะครับเพราะว่าหลายคนจับตามองการประชุมครั้งสำคัญนี้
เพื่อเป็นการหาทางออกให้กับประเทศนอกจากกรณีการกรีดเลือดเสียเลือดเสียเนื้อแล้วนะฮะ
เรื่องนี้ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
สวัสดีอาจารย์นะครับ ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณ บุ๊คครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้องถามว่าเราคนไทยประเทศไทย
ได้อะไรบ้างจากการประชุมรัฐสภาวิสามัญสองวันสองคืน
เป็นการประชุมที่คาดหวังว่าจะเป็นเวทีหาทางออก ในสถานการณ์ที่รุ่มร้อนอยู่ตอนนี้
แต่ว่าผลที่ได้ เกิดอะไรขึ้นบ้าง เอาเป็นข้อข้อนะ
ผลที่ได้ข้อที่หนึ่งนายกประกาศไม่ลาออก
เป็นหัวข่าวใหญ่หนังสือพิมพ์เช้าวันนี้บิ๊กตู่ลั่นไม่ออก
นายกบอกว่าผมจะไม่ตัดช่องน้อยแต่พอตัวเพื่อหนีปัญหา
นายกบอกว่าการลาออกการแก้รัฐธรรมนูญอยู่ในขั้นตอนของรัฐสภาอยู่แล้ว
ผมไม่เคยยึดติดกับตำแหน่ง
ต้องถามคนร่างรัฐมนูลผมไม่ได้เป็นคนร่างแต่มาไล่กันอยู่ทุกวัน

ผมจะไม่ตัดช่องน้อยแต่พอตัวเพื่อหนีปัญหา
จะไม่ละทิ้งหน้าที่ด้วยการลาออกในยามที่บ้านเมืองมีปัญหา
ผมจะยังแก้ปัญหาต่าง
ผมจะปฏิบัติหน้าที่อยู่ต่อไปจนกว่าจะไม่มีโอกาสได้ทำ
แล้วถามว่า ชัดไหม
ประการที่สองสิ่งที่ได้จากการประชุมเปิดสมัยประชุมคราวนี้
ตั้งคณะกรรมการผ่าทางตัน
คือเป็นการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาจากฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและสว
ซึ่งก็สอดคล้องกับที่คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์
หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์เสนอไปก่อนหน้านั้น

ก็ดูเหมือนว่าจะเชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ฝ่ายผู้ชุมนุมฝ่ายโน้นฝ่ายนี้มาอยู่ในกรรมการชุดนี้หมด
ฟังดูคล้ายกับว่า จะทำหน้าที่ เป็นคนกลาง
เจรจา ต่อรองว่าถ้าจะให้สถานการณ์สงบ
ควรจะใครควรจะทำยังไง
อันที่สามสิ่งที่ได้ตามมาเป็นของแถมฮะ
ก็ไม่เหนือกว่าความคาดคาดหมาย
เพราะว่าสองวันที่ผ่านมา
การอภิปรายของพักฝ่ายค้าน

ของการบริหารงานของนายกรัฐมนตรี
แสดงให้เห็นว่านายกเนี่ย มาจากคอสช.
แล้วก็มา มาตามรัฐมนูลใหม่
ซึ่งก็ร่างขึ้นมาเพื่อให้สืบทอดอำนาจ
แล้วบริหารประเทศชาติ เสียหาย

ก็แล้วแต่พารณากันล่ะครับแต่ว่าสุดท้ายทุกคนเหมือนกันหมด
มาจบด้วยประโยคที่ว่าขอให้นายกรัฐมนตรีลาออก
ส่วนฝ่ายรัฐบาลก็มาพิมพ์เดียวกันหมดเลยครับ
ชี้แจงให้เห็นว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานายกทำงานอย่างเต็มที่
มีความรู้มีความสามารถแก้ปัญหาเรื่องโควิดแก้ปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้
แล้วก็ นำพาประเทศชาติค่อยๆค่อยๆดีขึ้น
แล้วก็อภิปรายไปอภิปรายมาฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่านายกต้องอยู่ต่อ
ทำหน้าที่ต่อ อันนี้ก็เป็นลักษณะตีปิงปองโต้กันไปโต้กันมา
เราก็ได้ยินซ้ำอีกทีหนึ่งในช่วงสองวันที่ผ่านมา
ถัดมาสิ่งที่ได้ตามมาคือ ได้เห็นแนวทางกรอบเวลา
ในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะว่าได้มีการอธิบาย ว่านอกจากตั้งกรรมการสมานฉันท์แล้ว
การกระชับเวลาแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็จะมีให้มันกระชับมากกว่าเดิม
ทั้งนายกรัฐมนตรีทั้งรองวิษณุทั้งประธานวิป ก็พูดว่า
การแก้รัฐมนูลจะเร็วขึ้น แล้วก็ ก็จะเร็วกว่ากำหนดเดิม
ซึ่งตรงนี้ เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เหนือความคาดหมายหรอกครับ
แต่สิ่งสำคัญคือที่ผมได้ขีดเส้นใต้ไปวันก่อนว่า
อย่ายึกยักอย่าโยเย อย่าซื้อเวลา
ต้องแสดงความจริงใจให้คนเขาเชื่อมั่นว่า
ที่พูดปากกับใจตรงกัน
ต้องการจะแก้รัฐมนูลจริง
ต้องการจะกระชับเวลาให้มันเร็วขึ้นจริงๆ

เสียงเรียกร้องจากภายนอกอุณหภูมิจากภายนอกก็จะเบาบางลง

อีกประเด็นหนึ่งที่ฟังจากการอภิปราย
ฟังแล้วก็เออ ได้เข้าใจได้เห็นตรรกะในสิ่งที่เราไม่ค่อยได้คิดกัน
คือการอภิปรายของคุณสุธินคลังแสง
คุณสุนทินคลังแสงเนี่ยเป็นประธานวิป ฝ่ายค้าน
ดูทรงของคุณสุธินแล้วคล้ายๆเป็นโทษนะครับ
เหมือนสอสอบ้านนอกมาจากการเป็นครู
คุณสุธินเคยอภิปรายครั้งสำคัญสำคัญ มาแล้วหลายครั้ง
เมื่อคืนนี้เป็นอีกครั้งหนึ่ง
คุณสุธินได้อภิปรายแล้วทำให้เราได้เห็นได้เข้าใจอะไรต่ออะไรมากขึ้น
โดยเฉพาะประเด็นเรื่อง การลาออกของนายกรัฐมนตรี
ที่นายกรัฐมนตรีตั้งคำถามว่า ผมทำอะไรผิด
คนในพรรคพลังประชารัฐก็ถามเหมือนกันว่านายกทำอะไรผิด ถึงให้ลาออก
คุณสุธิน อภิปรายให้เห็นตักกะว่า
การเข้ามาทำงานการเมืองเนี่ย ไม่เหมือนกับการเข้าไปทำงานบริษัท
เขาจะมีเงื่อนไขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าว่าจบคุณทำอะไรบ้าง
แล้วพอถึงเวลาเขาจะมาตรวจ เขาจะมาประเมิน
ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นเป็นไปตามเป้าหมายไหม
มีอะไรบกพร่องมีอะไรไม่บกพร่อง
ถ้าเขาเห็นว่าไม่เป็นไปตามข้อตกลง เขาก็ให้ออกได้
เพราะอยู่ในเงื่อนไขสัญญา เขามีวิธีการประเมิน
แต่ว่าการมาเป็นนักการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรี
อย่าถามว่า ผมผิดอะไร
เพราะการเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย
ถ้าประชาชนเขาเห็นว่า เขาแคลงใจ
เขาเห็นว่าบริหารแล้วประเทศชาติแย่ลง
เขาเห็นว่าทำงานมาแล้วเศรษฐกิจมันแย่ลง
เขาเห็นว่าไม่สามารถนำพาประเทศไปสู่ความหวังของเขาได้
ไม่ต้องทำอะไรผิดหรอกครับ
เขามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องให้ลาออกได้
คุณสุธินบอกว่าประชาชนเหล่านี้ครึ่งหนึ่งเขามีสิทธิ์เรียกร้องครึ่งหนึ่ง
อีกครึ่งหนึ่งอยู่กับการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรี
ถ้าฟังอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปเที่ยวหาเหตุผลว่านายกผิดอะไร
เพราะว่าแค่ประชาชนไม่ไว้วางใจ
ประชาชนแคลงใจประชาชนไม่สบายใจประชาชนไม่เชื่อมั่น
เขาก็มีสิทธิ์เรียกร้องให้ลาออก
ส่วนจะลาหรือไม่ลาเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรี
ซึ่งอันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบครับ
เป็นความรับผิดชอบของคนทำงานฝ่ายการเมือง
ผมเคยยกตัวอย่างว่าความรับผิดชอบของฝ่ายการเมือง
ถ้ายกตัวอย่างดูที่ญี่ปุ่น มันเคยเกิดเหตุ
ตอนกลางคืน รถไฟกับรถไฟชนกันคนเจ็บคนตาย

แต่ตื่นเช้าขึ้นมาก็ประกาศลาออก
ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการที่รถไฟสองกระบวนนั้นชนกัน
แต่นี่เขาเรียกว่าเป็นความรับผิดชอบ
คุณสุธินอภิปรายให้เห็นภาพว่า ในประเทศประชาธิปไตยที่เจริญมากๆเนี่ย
การลาออกทำได้ง่ายมากเขาลากันออกกันง่ายง่ายมาก
นายกรัฐมนตรีประเทศนั้นประเทศนี้ เขารับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น
เขารับผิดชอบต่องานที่เกิดขึ้นเขาก็ลาออก
แต่ในมุมกลับ ประเทศที่ด้อยพัฒนาประเทศที่เจริญน้อย การลาออกมีน้อย
ส่วนใหญ่จะพ้นหน้าที่โดยการฟาดฟันทุบตีกันปฏิวัติกัน ไล่กัน
ฉะนั้นระหว่างประเทศที่เจริญมากกับประเทศที่เจริญน้อย
ดูกันตรงความรับผิดชอบของผู้นำ
ถ้าประเทศเจริญมากผู้นำตัดสินใจลาออกเรื่องง่ายมาก
เขาถือว่าเรื่องการลาออกเป็นวัฒนธรรมของความรับผิดชอบ
ไม่ต้องรอให้เสียหายไม่ต้องบอกว่าทำผิดอะไรแต่ว่า เขาก็ลาออก
ฉะนั้นสิ่งที่คุณสุทินอภิปรายเมื่อคืนเนี่ยทำให้เราได้เห็นว่า
ที่นายกและคณะถามว่าผิดอะไร ตอบว่าไม่ต้องมีความผิด
แค่ประชาชนไม่ไว้เนื้อเชื่อใจไม่สบายใจและแคลงใจ
ประชาชนก็มีสิทธิ์เรียกร้องให้ลาออกได้
นายกรัฐมนตรีจะยอมตามทำข้อเรียกร้องหรือไม่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ทั้งหมดเนี่ยเอามาขีดเส้นใต้ให้ฟังในตอนเที่ยงวันนี้ว่า
เมื่อ การเปิดวิสามัญ จบลงชัดเจนว่านายกไม่ลาออก
ก็แปลว่าไม่ได้ทำตามคำเรียกร้องของผู้ชุมนุม
คำถามก็คือว่า หลังจากนี้ไป จะเป็นยังไงต่อ
ไม่มีใครตอบได้ ว่าจะเป็นยังไงต่อ
ต้องคอยเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปครับคุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับนะครับค่ะ
จับตามองกันยาวไปนะฮะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ